ไล่ตามจับตัวผู้ชายคนหนึ่ง

ตำรวจสามารถตามจับกลุ่ม

เขาก่อเหตุอย่างนี้จริงนะครับ
ตำรวจไล่ติดตามจับกลุ่มตัว

ซึ่ง เขามีอาการป่วยทางจิตประสาทด้วยนะฮะ
ก็ถูกตำรวจไล่จับจนได้นะครับ

สิงห์บุรีฝ่ายปกครองด้วยกอรมนด้วย

จับได้แถวแถววัดหัวสแก่ตกตำบลจำลองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะฮะ
แต่ที่เกิดเหตุเนี่ยที่ก่อเหตุเอาไว้เนี่ยบ้านอยู่ที่สิงห์บุรี
พื้นที่รอยต่อจังหวัดติดกันสิงห์บุรีอ่างทองนะครับ
ออฟเนี่ยก่อเหตุใช้มีดแทงยายแท้ของตัวเองนะครับ
ชื่อว่านางสนองอ่วมน้อยอายุหกสิบสองปี
นางสนองเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะครับที่บ้านที่ตะบนท่าข้ามอำเภอค่ายบังรจันทร์สิงห์บุรี
ก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ออฟเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จแล้วแทงยายเสร็จแล้วก็หนีไปหนีไปถึงนู่นนะฮะ
รอยต่อของจังหวัดนะฮะไปอยู่ที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองช่วงตะบนจำลองนะครับ
ยังพูดจาให้การลักษณะวกวน

เพราะว่ากลัวคนจะเอามีดเอาไม้มาทำร้ายเขา
เขาก็แค่เดินออกมาเรื่อยเดินออกมาจากบ้านแค่นั้นเอง
แต่ความจริงคือแทงยาย

เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปนะครับเพื่อดำเนินคดี

อะแล้วแล้วแล้วออกจากบ้านมาทำไมอะทำไมอะ กลัวกลัวใครคะ ฮะ กลัว กลัวคนถือค้อนถือไม้ กลัวคนถือค้อนถือไม้ อ๋อ แล้วกลับไปไหนแล้ว เหรอมึงเลยเดินหนีออกมา เลยเดินมาเออแล้วจะไปไหน เดินไม่ได้หนีครับเดิน
หาของกิน แล้วขอตังค์มาได้เท่าไหร่ แปดสิบบาทครับ
ในออฟนี่มีอาการทางจิตประสาทด้วยนะครับ

เดินมานะฮะเดินเท้ามานะครับ
มาถึงพื้นที่รอยต่อจังหวัดสิงห์บุรี

บ้านอยู่ตะบนท่าข้ามอำเภอค่ายบางรจันทร์
ที่สิงห์บุรีมาถึงพื้นที่จำ

จังหวัดอ่างทองเนี่ยสิบเอ็ดกิโลเมตร

กิโลเมตรนะครับก่อนที่ตำรวจจะจับได้

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ ไปดูเรื่องนี้นะครับ ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุที่ตำบลท่าข้าม อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับทุกผู้ชมครับ พบว่าบ้านที่เกิด
คุณยายสนองเนี่ยเสียชีวิตอายุหกสิบสอง ค่ะ

อฟมือแทงเนี่ยนะ ปกติแล้วคุณยายสนองต้องดูแลแม่กับพ่อ
ที่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้าน
นี่คุณระวิการไปถึงไปเจอคุณยายสนวน

ถ้าเปรียบศักดิ์ก็ต้องเป็นทวดของนายออฟ

คุณยายสนวนแม่ของผู้ตายอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณสิบโมงเช้าวันนี้
อยู่อยู่ในออฟที่เป็นเหรนเนี่ย
เอาน้ำไปสาดใส่ยายสนวนนะฮะ
ก่อนที่ ยายสนองจะเข้ามาห้ามหลาน
แล้วก็ดุด่าว่าไปทำทวดแบบนี้ทำไม
เอาน้ำไปสาดไปทำโทษแบบนี้ทำไม
ทำให้ออฟไม่พอใจนะครับ
กำหมัดแล้วก็ต่อยเข้าไปที่ลิ้นปีของยายสนอง

ยายสนวนเนี่ยบอกว่าไม่รู้ว่าทำไมในออฟเนี่ย
ถึงก่อเหตุแบบนี้แล้วไปเอาอาวุธมาจากไหนนะฮะ
ทีแรกเนี่ยคิดว่ากำหมัดต่อย
ไปไปมามาฮะไม่ได้กำหมัดต่อย

กลายเป็นว่าใช้มีดเนี่ยแทงฮะ

ปรากฏว่ายายสนองก็ล้มคว่ำหน้าลงไปกับพื้นนะฮะ
บาดเจ็บสาหัสก่อนจะเสียชีวิต
ส่วนตัวในออฟก็เดินหนีออกจากบ้านไปเลย
คุณยายสนวนบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าที่ผ่านมา
นี่ฮะบาดแผลที่ยายสนองแกถูกแทงเข้าไป

ทวดสนวนแกคิดว่า เหรนต่อย

นั่นน่ะคือเอามีดจ้วงแทงเข้าไปนะครับ
ซึ่งคุณยายสนวนเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาในออฟเนี่ยนะฮะ
คือสติไม่ค่อยดีนะครับ

ชอบสร้างปัญหาป่วนคนในบ้าน
หลายสิ่งหลายอย่างต่างนานาเป็นแบบนี้มาตลอด
ทุกคนในบ้านก็ไม่มีใครมาอยากยุ่ง

เพราะรู้ว่าป่วยจิตเวทมีอาการทางจิตประสาท
ก็คือไม่อยากยุ่งแต่ก็ก็ปล่อยอยู่ในบ้านอะค่ะ

ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก็คือในออฟเนี่ยถึงขั้นคลุ้มคลั่ง

ก่อนจะเกิดเรื่องนะฮะ
ลูกสาวก็คือยายสนองเนี่ยบอกกับคุณทวดสนวน พูดเหมือนกับเป็นลาง
บอกว่าเดี๋ยวจะทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยเลยนะ
เดี๋ยวหากพ่อตายเนี่ยจะเอาไปไว้บนบ้าน
ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นในครอบครัว
คือพ่อเนี่ยคือไม่ได้ตาย
ฉันนั่งอยู่ในดูโทรทัศน์มันมากินน้ำ
เปียกหมดเลย

ป้อมมามาจากตลาดฉันก็บอกเนี่ยซื้อ โลกมึงเปียกสาดเพื่อผ้า
มันก็หวนมาอีกทีไปเอาป้อม แล้วมันจะไปเอาฉันนะมันป้อมมาด่าครับ
ปวดเอาเลย ซุยท้อง มันก็จุกแล้วก็โมแล้วก็ถัดมาไม่ได้มาหายาให้มันจบ
เนี่ยนอนแล้วประตูเนี่ยเยี่ยวแตก

เปิดเสื้อดูดิ มันไม่ใช่เจ็ดนานนี่มันแทงโดนแทงนี่เนี่ย ก็ตามมึงว่ามาหาตัวไม่เจอแล้ว อ๋อก็เห็นเลย
นี่คุณระวิการเจออีกหลายคนที่อยู่ในบ้านนะฮะแล้วก็ความคืบหน้าคดีในออฟด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวให้คุณระวิการส่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย
มีอีกหลายคนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นะคะ
คุณผู้ชมคะเรามีข้อมูลเพิ่มเติมข่าวนี้ที่เราเล่าไปตั้งแต่ช่วงต้นของรายการนะคะ
ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสิงห์บุรีหลานชายเอามีดแทงยายจนเสียชีวิตนะคะ
คือหลานชายเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทด้วยอ้างว่าถูกคุณยายต่อว่าแล้วก็เอามีดแทงเลยนะคะ
อันนี้คือภาพตอนที่ตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครองช่วยกันจับนะคะหลานชายคนนี้ชื่อว่าในออฟอายุยี่สิบสาม
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายคุณยายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
พอจับได้ในออฟก็ยังพูดจาวกวนไปมาบอกว่าไม่ได้ฆ่ายายบ้างอะไรบ้าง
แต่สุดท้ายในออฟเหมือนกับมีอาการทางจิตทางประสาทด้วยนี่ค่ะ
วันนี้นะคะครอบครัวรับศพของคุณยายมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ญาติญาติทุกคนเสียใจมากค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะนายธีรยุทธ์สมอารมณ์อายุสามสิบสี่ปี
บอกว่าเสียใจมากจริงจริงที่สูญเสียคุณแม่ไปค่ะ ที่ผ่านมาเคยเตือนแม่แล้วนะคะ
เคยเตือนหลายครั้งแล้วว่าเดี๋ยวต้องมีคนตายเพราะไอ้อ๊อฟอะ
เคยเตือนไว้แบบนี้ แต่แม่ก็ไม่เชื่อนี่ค่ะ ครับ
ลูกชายบอกว่าแม่รักในออฟมากในออฟเป็นหลานนะ
แม่รักในออฟมากกว่าผมที่เป็นลูกซะอีก คือแม่ ครับ
ในออฟมาตั้งแต่เล็กเล็กนะคะเรื่องที่เกิดขึ้นเชื่อว่าแม่อาจจะไปขัดใจอะไรสักอย่าง
ทำให้ในออฟไม่พอใจก็เลยทำร้ายยอมรับว่าโกรธตัวเองนะ
ที่ปล่อยให้แม่มาอยู่กับคนอันตรายแบบนี้ เชื่อว่าในออฟไม่ได้ป่วยทางจิตทางประสาท
ถึงขั้นที่คุยไม่รู้เรื่องอะค่ะ เพราะว่าก่อเหตุแล้วเนี่ยยังมีกระจิตกระใจหนี
โอ้โหหนีไปเนี่ยนะหนีจากบ้านที่สิงห์บุรีเดินเท้าไปเนี่ยไปที่อ่างทองอะ
ครับสิบเอ็ดกิโลอะใช่ครับหนีไปสิบเอ็ดกิโลแบบเนี้ยยังมีกระจิตกระใจหนี
ลูกชายบอกว่าถ้าผมสามารถเอาชีวิตแม่กลับมาไม่ได้เนี่ยนะ
ต่อให้ในออฟมาขอโทษอะไรเนี่ยนะไม่ให้อภัยเด็ดขาดค่ะ
ผมกลับมาเนี่ยผมยังบอกให้บอกแม่ผมว่าทำไมไม่ให้เอามันไปรักษาตัว
นะแล้วแม่ผมบอกว่าไงว่าแม่ผมบอกว่ากูเหนื่อย เออเหนื่อยคือไง
ผมผมเข้าใจแม่ผมนะใครไงไม่รู้แต่ว่า ผมก็เลยบอกว่า สักวันอะ
มันต้องมี ใครใครตายคนนึงอะ เขาเคยทำร้ายคนในครอบครัวมา
เคยนี่ น้าผมนี่น้องแม่ของน้องชายมันต่อยคิ้วแตกเลย อืม
นี่นี่ขโมยโอ้โหทุกอย่าง ขโมยของด้วยในบ้านน่ะ มีขโมยด้วยเหรอพี่
กับผมไม่เคยบวกกันเลยผมน้ามันเนี่ยเลี้ยงตั้งแต่
คือเขาไม่รู้เรื่องแล้วว่างั้นเถอะ มันรู้ดิมันไม่รู้ได้ไงล่ะ
มันแทงไม่รู้แล้วมันคนนั้นมันแทงไม่รู้เสร็จปุ๊บ
มันต้องรอมอบตัวดิมันต้องยืนเออไปนู่นได้ไงอะ
ถูกไหม อ้าว ก็คือยังมีความที่รู้สำนึกนึกคิดอะไรบ้าง
มันไม่ได้บ้ามัน คือถ้าสติไม่ดีก็ต้องไม่หนี
มันจะไปไหนได้ล่ะไปโอ้โหไปยังไกลกี่กิโลอะ
พี่เอาอย่างนี้ถ้ามีโอกาสได้คุยกับหลานอะ ผมไม่คุยไม่ต้องมาคุยผม
ถ้าได้พูดเราเจอหน้าเขาเราจะยังไงผมไม่คุยคือวันเดียวผมไม่คุย
ไม่ต้องมาขมาศพแม่ผมด้วย ไม่ให้อภัยเลยเหรอ ให้อภัยไหม ไม่ต้องมา
ผมไม่ให้อภัย ไม่ต้องมาขอโทษผม ถ้าเขามาขอโทษอะพี่
แม่ผมยังไม่ตอบแทนคุณเลย แล้วแม่ผมน่ะเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะ
รักมันมากรักมากผมอีก ดูมันทำดิ นายธีรยุทธ์นี่เป็น
ลูกชายผู้ตายและเป็นน้าของผู้ต้องหา ครับ ใช่ค่ะ นี่นะคะก็เลยบอกว่า
โอ้โหถ้าเกิดนำชีวิตแม่กลับมาไม่ได้ในออฟก็ไม่ต้องมาขอโทษหรอก
ไม่ต้องมาขอขมาหรอกไม่ยกโทษให้นะคะในออฟอยู่ที่โรงพักนะคะครับ
สภ.ค่ายบางระจันนะคะ นายธนสิทธิ์อ่อมน้อยอายุยี่สิบแปดปี
คนนี้ก็เป็นน้าของในออฟนะคะครับให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
นอนอยู่บนบ้านชั้นสอง ได้ยินเสียงยายสนวน ยายสนวนก็คือแม่ของนางสนองที่เสียชีวิตนะคะ
เป็นทวดในออฟได้ยินเสียงยายสนวนตะโกนเรียกบอกว่าโอ๊ยในออฟ
ต่อยนางสนองเนี่ยก็เลยวิ่งลงมาดู เห็นนางสนองนอนคว่ำหน้าก็พยายามพลิกตัว
ตอนนั้นไม่เห็นแผลนะคะก็วิ่งตามในออฟไป ย้อนกลับมาดูอีกทีอ้าวเห็นแผลที่ลิ้นปี่
ก็เลยรีบส่งโรงพยาบาล ก็เลยคิดว่าสาเหตุก็น่าจะมาจากการที่ในออฟ
มาขอเงินนางสนองอะค่ะ ครับ แล้วนางสนองก็ไม่ให้คุณยายไม่ให้
ก็คงโกรธไม่พอใจที่ผ่านมายายหลานเขาก็เคยทะเลาะกัน

ผมอยู่บนบ้านลงไปบอกว่าป้าป้าป้อมมันโดนต่อย อ่า
ผมก็ไม่รู้ไม่เอกใจหรอกครับเข้าไปเข้าไปคือไงพยุงพยุงร่างแก
นอนในแรกมันก็เขาคว่ำหน้าอยู่แล้ว ผมก็ ประคองพลิกให้
นอนแล้วก็หมอนหนุนเขาแล้วก็อย่ามองมาให้เขาดม ตอนนั้นแกเหมือนมีลมหายใจอยู่
มีมีครับก็คือแต่เขาก็โรยลินใช่ใช่แต่ตอนแรกอะผมก็ไม่เห็นแล้วเขาเปิดท้องอะ
เปิดท้องมาปุ๊บเห็นมันมีรอยแผล มีดแทง แล้วผมก็รีบเอาพาเขาส่งโรงพยาบาล
ถ้ากินยามันก็นอนบางทีก็นอนนะครับถ้าไม่กินยามันก็เดินไปออกเดี๋ยวเข้า
เดี๋ยวเขาออกเดี๋ยวเข้าอยู่อย่างนั้นครับเขาไม่หล่อนหรอกแต่
เหมือนว่ายาไม่ได้กินอย่างเงี้ยครับ อ๋อแต่มีพฤติกรรมเสพยาไหม เมื่อก่อนเมื่อก่อนอาจจะเสพดมกาวครับดมกาวส่วนมากดมกาว
ก็มาที่โรงพักพอรู้ว่าลูกชายมาก่อเรื่องแบบนี้ก็บอกเลยว่าเสียใจ
มากจริงที่มาทำร้ายยาย
ซึ่งก็คือแม่แท้ของเธอ
ที่ผ่านมาคิดมาตลอดค่ะว่ามันต้องมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น
เพราะว่าลูกเธอมีประวัติป่วยจิตเวทจริง
เคยรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ
พอยาหมดกลายเป็นว่าอ้าวไปใช้สารเสพติด
ทีนี้แหละพูดไม่รู้เรื่องเดินไปเดินมากระโดดน้ำคนเดียว
พูดคนเดียวต่อยคนในครอบครัวจนได้รับบาดเจ็บกันมาแล้ว
แม่บอกว่าก็อยากจะพาอ๊อฟไปรักษาแต่ก็ไม่มีเงินนะคะ
จนคุณยายเนี่ยซึ่งเป็นแม่แท้ของเธอแล้วเป็นยายของในออฟเนี่ย
บอกว่าให้มาอยู่กับยายก็แล้วกัน
ในใจก็คิดว่าหลานอะหลานแท้เนาะคงไม่ทำร้ายยายหรอกนะ
แล้วยายก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเล็กนะแต่กลายเป็นว่าโอ้โห

ป่วยตอนเริ่ม ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด
อาการเขาเป็นยังไง?
ก็คือว่าเริ่มแบบว่าเสพยาเนอะ

ก็พอเริ่มมีครอบครัวไปมีแฟนมีอะไรก็ผิดหวัง
ผิดหวังก็เหมือนกับประมาณว่า ผู้หญิงทิ้ง คนนู้นก็ไม่ต้องการคนนี้ไม่ต้องการ
ก็เลยแบบเหมือนแบบไร้ค่าเนอะไปขอตรงนู้นอยู่ตรงนี้อยู่อย่างเงี้เขาก็ไปทั่ว
ป่วยจิตเวชค่ะแล้วก็พี่ไปรักษาโรงพยาบาลศรีธัญญา
ไปรักษามาก็ไปอยู่โรงพยาบาลศรีธัญญาสี่เดือน
สักวันต้องทำเพราะอะไรคะเพราะเราคิดว่าพวกนี้มันควบคุมสติตัวเองไม่ได้
มันก็คือสมองมันแบบว่ามามั่งไม่มามั่ง
แล้วคือก็คือเราก็ไม่คิดว่าจะทำยายไงที่เลี้ยงมาเนอะ เขาก็รักเหมือนลูกรักรักมากกับพี่รัก
ทางตำรวจสพค่ายบางรจันทร์บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะตัวในออฟผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็อ้างว่าเดินเท้าจากที่เกิดเหตุคือจังหวัดสิงห์บุรีไปที่อ่างทองจนไปจับได้ตรงนั้น
ในออฟก็ยังคงพูดจาวกวนให้การวกวนเนี่ยนะคะ
แต่ว่าพยานแวดล้อมก็ยืนยันว่าในออฟฆ่าคุณยายจริงฆ่ายายจนเสียชีวิตจริง
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าในออฟผู้ต้องหาเนี่ยให้การวกวนพูดไม่รู้เรื่อง
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อให้รักษาก่อนนะคะ
เพราะว่าสอบปากคำยังไงถามยังไงคือพูดไม่รู้เรื่องอะค่ะ
ก็เลยยังไม่รู้ว่าในออฟฆ่ายายด้วยพฤติกรรมลักษณะการก่อเหตุแบบไหนยังไง
ไม่เจออาวุธในที่เกิดเหตุอีกต่างหาก
ก็ต้องรอว่ารักษาแล้วเนี่ยจะหายไหมจะสอบปากคำได้ไหม
อยู่ระหว่างการตรวจสอบประวัติอย่างละเอียดด้วยว่าป่วยจิตเวชจริงไหมนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการดำเนินการของเจ้าหน้าที่
คือถ้าฟังจากที่แม่นายออฟบอกเนี่ยคือผมว่าเรื่องอย่างนี้ไว้ใจไม่ได้
จะเป็นเรื่องของอาการทางจิตประสาทหรือว่าพวกที่ยาเสพติดพวกนี้เนี่ย
พร้อมจะก่อเหตุตลอดเวลาแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นใคร

ไม่เกิดกับคนในครอบครัวก็คนรอบข้างนะครับ
คนข้างบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยมันมีคดีเกิดขึ้นเยอะแยะหมด
เพราะฉะนั้นเรื่องที่บอกว่าไม่มีเงินจะพาไปรักษา